เพราะว่ามันเหมือนกับมันไปเกี่ยวติดกับเชือกยังไงก็ไม่รู้

ที่โรงเรียนเทศบาลวัดป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะ
คุณครูที่อยู่ภายในงานนี้ไปเอาใจช่วยคุณครูคนนี้

คือมันติดอยู่นะเนี่ยคือมันจะบินไปนั่นแหละ

มันเหมือนกับโดนเกี่ยวด้วยเชือกอยู่ตรงขา

เขาบอกว่ามันบินมายังไงไม่รู้แต่ว่ามาติดเชือกห้องประชุมจัดงานวันครูกัน
ที่โรงเรียนชุมชนเทศบาลวัดป่าโมก

ขณะที่กำลังจัดงานวันครู
นายภัยบูลสุภบุญเป็นนายอำเภอป่าโมก
ก็เป็นประธานมอบใบประกาศรางวัลดีเด่นแก่ครู หก รางวัล
แล้วก็มีรางวัลครูดีที่หนูรักอีกสี่สิบรางวัล
เพื่อจะสร้างขวัญและกำลังใจให้ครูในการเรียนการสอน
แต่ทีนี้กำลังมีพิธีกันอยู่ก็เห็นนกกระจอกตัวนี้แหละ
มาที่หลอดไฟบนฝ้าเพดานห้องประชุม
แล้วขามันยังไงไม่รู้ไปเกี่ยวติดเชือก

ก็ห้อยหัวดิ้นลนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จะออกยังไง
จะดิ้นดิ้นอยู่อย่างนี้จนแทบจะหมดแรงแล้วเนี่ย
ก็เลยมีคนเห็นก็เลยรีบเข้าไปช่วยนี่ไง
เขาบอกว่าในระหว่างที่คนเข้าไปช่วยเห็นไหมคุณ
มันจะมีนกกระจอกอีกตัวหนึ่งพยายามบินวนมาด้วยนะ
เหมือนกับมาดูเพื่อนก็พยายามจะช่วยด้วย

รอดแล้วรอดแล้ว นี่คุณครูคนนี้เนี่ยเป็นคนมอบรางวัลในพิธีนะ
มอบรางวัลเลยแล้วก็เอาบันไดขึ้นมาปีนไปตัดเชือก
แล้วก็ปล่อยมันคืนกลับสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ

มันตายได้นะคะมันบินออกไปไม่ได้

ก็ถือว่าโชคดีที่คนก็ช่วยเอาไว้ได้